ที่ชัยภูมิครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหอันนี้เนี่ย
เกิดต่อหน้าต่อตาคุณแม่เลยฮะ ค่ะ
ลูกน้อยวัยสามขวบข้ามถนนไปจะไปซื้อไอติม
ตอนขากลับมาสิบล้อขับผ่านมาพอดี
คุณผู้ชมชนน้องทับร่างน้องเสียชีวิตต่อหน้าแม่
ร้องไห้เป็นลมเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่คือคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะ
ชุมพลบ้านโนนดู่หมู่สี่ตำบลคูเมืองครับ น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องธนพัฒน์กันทอง
อายุแค่สามขวบโดนสิบล้อ ทับเสียชีวิตนะนี่โอ้โหชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็ญาติพี่น้องต้องมาช่วยกันปลอบแล้วก็เอายาดมให้ดมนะฮะ
นี่คือร่างของน้องครับ ส่วนรถสิบล้อเนี่ยก็อยู่ห่างออกไปเล็กน้อยนะครับ
คนขับไม่ได้ไปไหนครับนี่สิบล้อคันนี้นะขนของมาเพียบเลย
คนขับยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ครับ แต่ว่าตอนที่รออยู่รอเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยนะ
ชาวบ้านแถวนั้นรอรุมประชาธรรมคนขับสิบล้อ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบคุมตัวคนขับสิบล้อไปสอบสวนที่สพหนองบัวแดงครับ
ปล่อยยืนนานไว้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะโดนลุมตื้มเอา
ชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นน้องธนพัฒน์
ข้ามไปซื้อไอศกรีมฝั่งตรงข้ามแล้วน้องกำลังจะข้ามกลับมาหาคุณแม่ที่รออยู่อีกฝั่ง
ตอนวิ่งข้ามนี่แหละสิบล้อมาพอดีแล้วก็ชนไปเต็มเลย
คุณแม่เห็นจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ

เรื่องต้นเนี่ยตำรวจสพหนองบัวแดงได้สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็สอบสวนคนขับรถบรรทุกเพื่อจะหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
ส่วนร่างของน้องธนพัฒน์ก็ให้ญาตินำกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ

อย่างไรก็ตามฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ด้วย
น้องที่ยังเป็นเด็กอายุประมาณนี้